ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนี่ก็แม่
คือตำรวจปปนะครับเจ้าหน้าที่ปปชด้วยปปทด้วย
ไปล่อซื้อจับกลุ่มผอโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านบางชันกรุงเทพ
คือผู้ที่เขาประมูลทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนได้
เขาบอกเขาถูกเรียกรับเงินแล้วก็เลยมาแจ้งเจ้าหน้าที่
เมื่อวานนี้ไปที่ห้องผอเลยนะฮะตอนสี่โมงเย็นนะครับ

อาหารเช้า เราเบิกตอนนี้

สามแสนเนี่ยสามแสนเจ็ดหักกันอะไรนะ รายกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ แต่เขากำลังจะบอกเฮ้ยไอ้ส่วนต่างตรงเนี้ย เรามาคืนให้กับโรงเรียนได้ไหม ได้ไหมคะพี่อุ๋ย ส่วนต่างตรงนี้เรามาคืนให้กับโรงเรียนได้ไหม
คืนคืนให้โรงเรียนหรือคืนให้ใครล่ะทีนี้มันส่งมอบให้ใครอะไรยังไงใช่ไหม
แต่ทีนี้ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาเขาอัดคลิปเอาไว้
ก่อนที่จะนำคลิปไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะครับทุกผู้ชมครับ
ในคลิปนี้เป็นหลักฐานนะครับที่ทำให้เห็นว่าพอโรงเรียนคนนี้เนี่ยนะฮะ
อยู่แถวบางชันนะครับในกรุงเทพนะครับ
กำลังคุยกับผู้ประกอบการอาหารกลางวัน
นะเกี่ยวกับเรื่องของเงินที่อยากจะให้ได้กำไรไปแล้ว

แล้วเมื่อวานนี้นะครับทางปปช.
นะครับ ก็เลยสนที่กำลังกับตำรวจ กองบังคับการปปป.
แล้วเจ้าหน้าที่ปปทด้วยนี่ฮะเปิดปฏิบัติการไข่นกกระทา

คือเจ้าหน้าที่บอกว่าอาหารกลางวันของเด็กเนี่ย
อย่างถ้าเป็นไข่พะโล้ควรจะเป็นไข่ไก่ใช่ไหม อ่า
พอมันถูกเบียดบังถูกเรียกรับสินบนต่างเนี่ย
เงินมันน้อยลงมันก็เหลือแค่ไข่นกกระทา

เลยเป็นปฏิบัติการไข่นกกระทานะฮะ
มาจับกลุ่มผอโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ย่านบางชัน
อายุห้าสิบแปดปีเป็นผู้ชาย
ความผิดเกี่ยวกับเรื่องการเรียกรับ
การยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
เป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานปฏิบัติหน้าที่
โดยมิชอบในห้องทำงานของโรงเรียนเลยนะฮะ
จับคาห้องทำงานพร้อมเงินสดบนโต๊ะอีกแล้ว
แล้วหลักฐานที่ผู้เสียหายเขาถ่ายคลิปเอาไว้ไม่ใช่แค่พูดคุยนะ

หลักฐานรับซองเงินเปิดซองเงินดูแบบนี้ก็มี

เหมือนเพิ่งเคยเกิดเหตุที่ไหนก็ไม่รู้
ท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่บอกว่าได้รับการร้องเรียนนะครับ
ซึ่งมันคาบเกี่ยวมาถึงตอนนี้นี่แหละ นะฮะ ค่ะ
เป็นเงินสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
อ้างว่าแหม มันต้อง ได้กำไรไปแล้วมันควรจะเอามาหน่อยนะทอนมาหน่อย

เพื่อไปปรับปรุงวัสดุอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้ในโรงอาหาร

แล้วขอเรียกเก็บเพิ่มอีกนะนอกจาก สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
เอาอีกเหรอ ขอรายเดือนอีกเดือนละเก้าพัน

ไปดูแลเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องอาหารของนักเรียนอีก
ไม่ได้จ่าย เขาให้เหตุผลว่าก็เนี่ยแหมคุณเป็นผู้ประกอบการ
คุณประมูลอาหารกลางวันของโรงเรียนได้คุณก็ได้กำไรไปแล้วนะ
ถ้าไม่ทำตามจะยกเลิกสัญญานะ

หรือไม่จะทำเรื่องรายงานไปยังกรุงเทพมหานครก็ไปโรงเรียนกรทมนะฮะ

ว่าผู้ประกอบการรายนี้ได้รับเงินส่วนต่างค่าอาหารเช้า
จากการที่เด็กไม่มาทานอาหารเป็นเงินจำนวนมากไปแล้ว

อ่า แล้วเนี่ยมาได้อาหารกลางวันอีกคือเขามีเหตุผลต่างนานา
เนี่ยฮะ คือเขาก็เลยอัดคลิปเอาไว้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ ช่วงที่เอาซองเงินมาให้ช่วงที่มาเจรจาพูดคุย แล้วก็เอาไป แจ้งเจ้าหน้าที่ ให้ทุกสิ้นเดือนบอกว่าก็ ยังเปลี่ยนหนึ่งแล้ว
อย่างไรก็ตามนะครับผอคนนี้ปฏิเสธนะครับบอกไม่มีการเรียกรับเงิน
แต่ยอมรับว่าก่อนหน้าที่จะถูกจับกลุ่มเนี่ยได้เชิญผู้ประกอบการอาหารกลางวัน
มาพบมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพอาหาร
คำถามเอาขวามือแล้วซองเงินคืออะไรซองกระดาษสีน้ำตาล
คือเขาบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่เรียกผู้ประกอบการมาคุย

คะลืมเหรอคะ
ตอนที่เปิดดูก็ไม่รู้นะว่าข้างในเออมัน
มันเป็นงงเป็นเงินหรือเป็นอะไรแค่แง้มดู อ๋อแง้ม

แล้วเจ้าหน้าที่มาแล้วเอามาออกจากเอาออกมาจากซองอะ
อมันถึงเป็นเงินนั่นแหละ นั่นไงนี่เห็นไหมนี่อันนี้ก็เขาก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ ถึงเพิ่งรู้
ที่เขาจะสามารถแก้ข้อกล่าวหาอะไรของเขาได้แต่เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปก่อน
โครงการอาหารเด็กนักเรียนที่ตั้งงบกลางเอาไว้นะฮะของโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยคือ สิบสอง ล้านบาทนะครับ
มีผู้ชนะการประกวด การยื่นซองประมูลเนี่ยด้วยวงเงินแปดล้านกว่านะฮะ
เด็กนักเรียนของโรงเรียนเกือบ สามพัน คนนะครับ
ในกรอบระยะเวลาการทำอาหารให้กับเด็กอาหารกลางวันเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ หนึ่งร้อยวัน
แต่เขามาเรียกส่วนต่างบอกแม่คุณได้ประมูลไปแล้วเนี่ยคุณต้องจ่ายมาสามแสนสองหมื่นกว่าบาท
แล้วก็รายเดือนอีกเดือนละเก้าพันบาท
อ้าวล่าสุดเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ
แล้วก็ให้ประกันตัวไปด้วยหลักทรัพย์เงินสดสี่แสนบาทนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อย ช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปที่ห้องของผอเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะครับ
ผอเนี่ยต้องเป็นการช่วยเหลือเด็กทั้งประเทศนะครับ
ที่ต้องได้รับเงินอันนี้นี่คือเงินของเด็กนะครับเงินของ
เด็กเงินอาหารกลางวันของเด็ก
ก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ ถ้ามันจะเสียชื่อกรุงเทพ ถ้าพูดถึงประเด็นนี้
ผมผมผมว่าผมแพ้แล้วล่ะ ผมแพ้แล้ว

เด็กเหรอผอบอกว่าเขาอาหารไม่มีคุณภาพ ไปขู่ขู่ผู้ประกอบการเขาอะใช่ไหมแล้วทำไมผอไม่เอาเงินตัวเนี้ยไปเพิ่มคุณค่าอาหารให้เด็กล่ะ เอามาทำไมอะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับทางพลตรีจรูลเกียรตินะฮะ
ซึ่งท่านเป็นผู้บังคับการปปเนี่ยบอกว่าปปชร้องเรียนมานะฮะ
ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายในช่วงสองสามเดือนก่อนหน้านี้
แล้วก็เลยเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างเนี่ยฮะ
จนสามารถเมื่อวานนี้ก็ซ้อนแผนเข้าจับกลุ่ม
พบเงินของกลางด้วยแล้วก็ยึดกล้องวงจรปิดในห้องพอเอาไปตรวจสอบแล้ว
คือการไปยุ่งเกี่ยวกับเงินแบบนี้โดยเฉพาะเงินอาหารของเด็กเนี่ย
คือมันทำให้เด็กเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพอเขาถูกขูดรีดไป

เสียค่าประมูลไปแล้วกำไรของเขาก็เขาก็

มันก็เป็นข่าวมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะครับ
เปิดเทอมทีไรเดี๋ยวหาอาหารกลางวันเด็กมาอีกแล้วเนี่ย
ไข่พะโล้เผลอจากไข่ไก่เหลือแค่ไข่นกกระทา
เขาก็เลยใช้ชื่อปฏิบัติการไข่นกกระทา
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
โรงเรียนแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทางโรงเรียนก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปนะฮะ
ยังไม่มีผู้บริหารหรือว่าใครออกมาให้ข้อมูลอะไรนะครับ
เราได้สอบถามผู้ปกครองของนักเรียนคนหนึ่งบอกว่าลูกเนี่ย
ย้ายมาเรียนที่นี่ได้หนึ่งปี ไม่เคยได้ยินปัญหาเรื่องอาหารกลางวันอะไรนะ
แต่พอคนที่เกิดเหตุเพิ่งย้ายมาไม่กี่เดือน
ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คุยกันในกลุ่มแชทของผู้ปกครอง
แล้วก็ครูของโรงเรียนกันอยู่แต่ยังไม่มีการออกมาชี้แจงจากทางโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่ที่นี่ มันก็มีหลาย ๆ ที่แหละ มันก็มีหลาย ๆ ที่อย่างเช่นมีเรื่องของข่าวมันก็มีหลาย ๆ ที่ที่เป็นประเด็นเรื่องทุจริตมันไม่จำเป็นต้องอาหารกลางวันแต่อาหารกลางวันมันเคยออกข่าวหลาย ๆ ครั้ง แต่ถามว่าเพราะว่ามันมีมาตรการอะไรเด็ดขาดหรือเปล่าหรือมันมีการตรวจสอบหรือเปล่าถ้าไม่มีการตรวจสอบ อ่า อ่า
ส่วนผู้ประกอบการที่ ประมูลงานรับเหมาทำอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนได้เนี่ยแล้วก็เนี่ยฮะถูกเรียกเงินเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาประมูลอาหารเช้าได้ด้วยนะครับเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะ เพิ่งประมูลอาหารกลางวันของโรงเรียนแห่งนี้ได้เป็นเทอมที่สองนะครับเทอมแรกไม่มีปัญหาอะไรเทอมแรกเนี่ยผอ.คนเก่า เทอมสอง
รับตำแหน่ง ยี่สิบห้า ตุลาคม หกห้า วันถัดมา ยี่สิบหก ตุลาคมผอ.เพิ่งมารับตำแหน่ง ยี่สิบห้า ตุลาใช่ไหม
ค่ะ ยี่สิบหกตุลาเรียกเธอเข้าไปหาเลยในฐานะผู้ชนะการประมูลอาหารกลางวันของโรงเรียน อืม
แล้วก็เซ็นสัญญาสามสิบตุลา ซึ่งระหว่างนี้เรียกเธอไปคุยอีกหลายครั้ง
อ้างเหตุผลบอกนี่ดูคุณภาพอาหารแล้วมันไม่ดีเหมือนเดิมเลยนะ เธอบอกเธอก็งง
ผลการประเมินของเธอเนี่ยได้ระดับห้าคือดีมากมาโดยตลอดอยู่ดีพอคนใหม่บอกคุณภาพอาหารไม่ดี
เดี๋ยวส่งเรื่องไปยังกรทมแล้วจะยุ่งนะ เมนูอาหารที่เธอทำให้เด็กมันก็เป็นอาหารทั่วไปอยู่แล้ว
อาหารเช้าผัดหมี่ฮ่องกงไข่ตุ๋นทรงเครื่องข้าวต้มปลา
หมูไก่อะไรก็ว่ากันไปแซนวิชนะฮะโอวันติน
อาหารกลางวันก็มีต้มขาไก่ใส่กะหล่ำปี
ไก่กระเทียมก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ข้าวมันไก่
อะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยฮะเธอบอกเนี่ยหลักฐานต่าง
แต่พอก็ยังบอกแม่คุณภาพไม่ดีอาหารไม่พอ
พยายามถามถึงค่าดูแลจากส่วนต่างจากค่าอาหารนักเรียนที่ได้กำไรไป
อย่างเธอประมูลได้เนี่ยโครงการอาหารโรงเรียนเนี่ยนะฮะในราคาแปดล้านเก้า
สำหรับเด็ก สามพัน คน ความจริงอาหารเช้ามีเด็กมากินแค่ แปดร้อย คน
บอกนี่ได้ส่วนต่างจากค่าอาหารเด็กตั้งสองพันสองแน่
คนแต่เธอบอกเธอก็ต้องทำเต็มที่ตามครบจำนวนนักเรียนไม่ใช่เหรอ
จะมากินมากกินน้อยค่าอาหารต่างเธอก็นี่ฮะอาหารเช้า
เฉลี่ยแล้วเจ็ดบาทต่อคนอาหารกลางวันยี่สิบเอ็ดบาทต่อคน
รวมจำนวนหนึ่งร้อยวันคนที่เหลืออยู่คิดเป็นเงินประมาณหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นบาท
พอบอกมีเด็กแจ้งมากินเท่านี้เท่ากับว่าไม่ต้องทำเท่านี้
จะเหลือส่วนต่างเท่านี้งั้นขอส่วนแบ่งได้ไหม เออขอส่วนแบ่งได้ไหม
จากกำไรล้านห้าเนี่ยขอหกแสนก้อนแรกขอสามแสนก่อน
โอ้โห เธอบอกอย่างนี้จะทนได้ยังไง ไม่ไหวนะคะ
เลยถ่ายคลิปเอาไปร้องเรียนปปช.
มันก็ต้องมีแบบผอให้ผอด้วยสิแบบเป็นเหมือนค่า
ค่าอะไรนะค่าบริหารจัดการนะคะแกบอกว่าเฮ้ยหมื่นห้าเนี้ยหนึ่งร้อยวันก็ล้านห้าละคุณได้เยอะไปเปล่าเขาบอกอะไรอย่างเงี้ย หนูก็บอกถ้าอันเนี้ยเป็นต้นทุนถัวเฉลี่ย
ตอนกลางวัน ยี่สิบเอ็ด บาทหนูแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะ คือแบบว่ามันต้นทุนจริง กินจริงจ่ายจริง คืออยากให้นำเงินเนี้ยมา
ดูแลผอดูแลคณะกรรมการที่ดูแลอาหารกลางวันนะคะ
โดยที่จะแบ่งให้เรานะมันจะเหลือของแกประมาณหกพันแต่หกพัน
คือต่อวันนะ ต้องคูณหนึ่งร้อยวันก็จะได้ประมาณหกแสน
แต่แกต้องการยอดแรกก่อนคือสามแสนสอง
หนูไม่ใช่กรทมนะท่านจะมาเอาข้อมูลจากหนูได้ยังไง
ท่านก็บอกเฮ้ยก็เนี่ยกำไรของคุณเยอะอะผมขอแค่นี้เอง
ในส่วนของตำรวจปปแจ้งข้อหากับผอคนนี้แล้วนะฮะ
ให้ประกันตัวไปด้วยหลักทรัพย์สี่แสนบาทนะครับเขาปฏิเสธข้อหานะ

ในส่วนของกรทมนะฮะที่เป็นต้นสังกัดของโรงเรียนย่านบางชันแห่งนี้นะครับ
รองปลัดกทมแพทย์หญิงวันธนีวัฒนะ บอกว่าทางกทมได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนผอคนนี้แล้ว
โดยตอนนี้ให้พักราชการไว้ก่อนถ้าพบว่ามีความผิดจริงถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรง
โทษคือปลดออกหรือให้ออกไล่ออกจากราชการนะครับ
นี่ท่านผู้ชมส่งข้อความมาบอกไข่นกกระทาก็แพงนะคุณภาคภูมิ

มีคนบอกว่าต่อไปจะเหลือแค่ไข่จิ้งจกไหมถ้าขูดรีดกันขนาดนี้

มันฟังดูแย่ไปหน่อยเนาะแต่จะ
เอาจริงพอเห็นแบบนี้แล้วมันมีการดำเนินการแบบจริงจังแบบนี้
เชื่อว่าอาจจะมีขุดขึ้นมาอีกหลายวงการนะ
หรืออาจจะมีอีกหลายที่ที่อยากจะเปิดเผยเหมือนกันก็ได้